ตำรวจกองปราบปรามได้แจ้ง สาม ข้อกล่าวหาหญิงไก่
ฐานแจ้งความเท็จพยายามค้ามนุษย์
และแอบอ้างสถาบันเบื้องสูงหาผลประโยชน์
ก่อนที่จะถูกนำตัวไปขออำนาจสารอาญาฝากขังผลัดแรก
ขณะที่เจ้าตัวก็ได้ยื่นหลักทรัพย์กว่า หนึ่ง ล้านบาทขอประกันตัว
แต่ว่าสุดท้ายศาลไม่อนุญาตให้ประกันตัว
ติดตามเรื่องนี้ได้จากคุณเศรษฐาโสรินครับ
นางมนตายกรัตนการหรือหญิงไก่
ผู้ต้องหาในคดีแจ้งความเท็จพยายามค้ามนุษย์
และแอบอ้างสถาบันเบื้องสูงเพื่อหาผลประโยชน์
ถูกเจ้าหน้าที่ราชธรรมคุมตัวขึ้นรถเรือนจำ
เพื่อส่งตัวไปที่ทันทสถานหญิงกลาง
หลังสารอาญาไม่อนุญาตให้ประกันตัว
เนื่องจากคดีมีอัตราโทษสูง
และทำให้เสื่อมเสียสถาบันอันเทิดทูล
ประกอบกับพนักงานสอบสวนคัดค้านการประกันตัว

พนักงานสอบสวนใช้เวลาการสอบสวนนานกว่า สอง ชั่วโมง
โดยมีพันธุ์ตำรวจเอกชาคิดสวัสดี
รองผู้บังคับการปราบปรามเป็นผู้ทำการสอบปากคำ
จากนั้นตำรวจได้นำตัวหญิงไก่ไปค้นห้องพัก
ย่านประชานิเวศนานกว่าหนึ่งชั่วโมง
ซึ่งพบหนังสือเดินทาง สิบเก้า เล่ม
และสมุดบัญชีธนาคารอีกเก้าเล่ม
ก็มีพยานบุคคลสี่ปาก ยืนยันครับว่า
ในขณะทำให้สถาบันเบื้องสูงได้รับความเสียหาย

ก็ รวบรวมพยานหลักฐานได้เต็มที่ครับ
ขณะที่นายธนบดีเสประธานนท์

ให้สัมภาษณ์สื่อมวลชน ได้ตัดสินใจถอนตัวจากการเป็นทนายความให้หญิงไก่แล้ว
เนื่องจากผิดสัญญาไม่ส่งมอบเอกสารหลักฐาน
ที่อ้างว่ามีให้ทั้งอุปกรณ์บันทึกข้อมูลกล้องวงจรปิด
และบัญชีทรัพย์สินที่ถูกขโมยทำให้ไม่สามารถหาข้อเท็จจริงได้
ล่าสุดทางญาติของหญิงไก่ยื่นเงินสดจำนวนหนึ่งล้านหนึ่งแสนบาท

แต่สารได้พิเคราะห์แล้วไม่สามารถให้ยื่นประกันตัวได้
จึงต้องนำตัวหญิงไก่ไปฝากขังผลัดแรกเป็นเวลา สิบสอง วัน
เศรษฐาโสริน ข่าวไทยรัฐทีวี รายงาน